ตอนนี้ผมคิดว่าสังคมพิพากษาแล้วว่า
เป็นการจงใจที่จะทำลายวัดพระธรรมกาย
ผมจะชื่อมโนก็ตามแต่ผมไม่ได้มโน

ผมไม่เคยจำพรรษาวัดพระธรรมกายเลย

พี่มโนเนี่ยเมื่อออกจากวัดพระธรรมกายเนี่ย

ก็ไม่เคารพกติกาในวัดทำให้อยู่ไม่ได้

ตามต่อถามตรงๆกับจอมขวัญ
วันนี้ สิบเก้านาฬิกา